คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่พี่ม้าออนภากันบ้างดีกว่า
พิธีกรรายการข่าวใส่ไข่ของเรานะคะ
เจอกี่ทีกี่ทีโอ้โหยังสวยโดดเด้งเหมือนเดิมเลย
คือต้องบอกว่าพี่ม้าเนี่ยผิวพันธ์ดีมาก
เคยเดินผ่านกับพี่ม้าเนี่ย
เอาจริงนะเขาดูแลตัวเองดีมากเลยนะคะคุณผู้ชม

ถูกต้องและพี่ม้าบอกว่าเคล็ดลับง่ายเลยนะ
ก็คือต้องดูแลตัวเองไงอยากสวยก็ต้องดูแลตัวเอง
ที่สำคัญลองเปลี่ยนอะไรใหม่ดู
อันนี้คือพี่ม้าเวอร์ชันเดิมต้องมีหน้าม้า
และหน้าม้านี้เนี่ยอยู่กับพี่ม้าแบบถาวรมานานกว่าสี่สิบปี
แต่ตอนนี้พี่ม้าขออำลาทรงหน้าม้าอันเป็นเอกลักษณ์ประจำตัวแล้วนะคะ พร้อมกับ
ประกาศอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือ No Cat Walk ไม่รับงานเดินแบบอีกแล้วจ้า พออายุมันมากทำไมมันหยิกก็ไม่รู้อะ

เพราะเวลามันมีผมม้าเนี่ยมันก็ควรจะตรง
พอสักพักนึงเวลาพอเหงื่อออกหรือว่าไป
คือใช้เวลาผ่านไปเนี่ยมันบิดน่ะ
มีความรู้สึกว่าเราลองเปลี่ยนดูบ้าง
โอ้โหกว่าจะไว้ได้ยาวถึงขนาดนี้ก็ปีนึงไงนะ
แต่ว่าพี่ม้าเนี่ยต้องบอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยงานชุกมาก คุณผู้ชมที่คิดถึงผลงานของพี่ม้าก็สามารถติดตามได้ในข่าวใส่ไข่หลังจบรายการเรานี่แหละ สดใหม่ให้